อยากให้คุณยายเป็นภาพแบบไหน อยากให้ทุกคนมองโลกของผมกับยาย
เป็นสีชมพูเลยครับ กะเลยว่าเสื้อลูกไม้นี่ต้องสีชม

หน่วงอย่างนั้นให้คุณยายคุณยายจะไหวไหมคะ ไม่ไหว
มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากครับเพราะว่าผมเคยร้องประกวดตอนเด็กๆเนี่ยครับ ลง รถทัวร์มา ย่าโม ร้องไห้โฮแม่สาวทักษิณทำอี
เป็นช่วงเวลาที่เครียดทีเดียว
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของ
คุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับมาแล้วครับมาแล้วนะครับ
ช่วงเวลาแห่งความสุขความสนุกสนานนะครับช่วงเวลาแห่งการให้กำลังใจซึ่งกัน
และกันจะเป็นรายการอื่นไปไม่ได้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ
ทีวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ชีวิต ลูกทุ่งสู้ ชีวิต ไม่
ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดีนะครับเพียงแต่ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเองสิบเพลง
รับไปเลยครับหนึ่งล้านบาท นั่นแหละค่ะนอกจากให้กำลังใจแล้วยังให้เงิน
ด้วยนะคะ ก็มาคว้ากันได้ไม่ยากค่ะมีแจกทุกๆคนค่ะแจกแบบไม่อั้นแจกแบบไม่หมดเพราะว่าไทยรัฐ ครับ
ทีวีเขาใจปั้มแล้วก็ใจป่ามากเลย

คุณผู้ชมที่รักครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับหนุ่มน้อย
ซึ่งอย่างที่เป๊กบอกไว้ว่าหัวใจของเขาน่ากราบมาก
จริงแล้วเขาไปทำกิจกรรมอื่นแบบที่เด็กควรทำกันก็ได้
แต่เขามีใจรักในคุณยายซึ่งเห็นคุณยายอยู่คนเดียว
เพราะว่าสูญเสียคุณตาไปแล้วกลัวคุณยายจะเหงาค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเป็นคุณยายเขาทั้งทีให้น้อยกว่านี้ได้ยังไง

ครับ
นายนนทกร นามสกุลถมปัด ชื่อเล่นชื่อเตอร์ อายุ สิบเจ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นม หก เนินแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองครับ
ทุกวันนี้อยู่กับยายสองคนครับเมื่อก่อนนี้ยายเขาอยู่คนเดียว

ยายเขาก็จะไปเก็บหัวมันเป็น

แกก็ ค่อยคานขึ้นมา

ก็เห็นแกนั่งปวดขดตัวอะไรอย่างนี้ครับ

เขามาเขาเอาขอบตะกาผ่ามาเลย
เออเขาบอกจะมาอยู่ยายแล้วนะ

เห็นเต๋ออยากเลี้ยงไก่ก็เลย

ผมก็ตั้งใจจะทำเล้าไก่นะครับ

แล้วตอนนี้เนื่องจากต้องคาไว้อย่างนี้ก่อน

ไม่ว่าจะเป็นขุดดินตั้งเสามุงหลังคา

คิดว่าเราอยู่คนเดียวเรายังเหงาเลยอะพี่

มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
แบตเสื่อมไวชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า
น้องเตอร์ร้อง

มาพบกับน้องเตอร์ครับ
เด็กหนุ่มผู้ทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของยาย

สวัสดีครับสวัสดีครับ

เหมือนเดิมครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

คุณยายละเอียดสวัสดีครับ

คิดไหมว่าจะเอาเงินจากที่ไหน
ไปทำเล้าไก่แล้วก็ส่งตัวเอง
เรียนในระดับมหาวิทยาลัย
ก็คงจะไปรับจ๊อปอะครับช่วยพวกร้านอาหารเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ
จานเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะ มีไหมของที่ตั้งใจว่าถ้าได้เงินจากรายการเราหรือยังไงเนี่ยอยากจะซื้อให้คุณยายมีไหมครับ ครับเคยไปช่วยเขาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีอยากจะซื้อพวกเสื้อพวกผ้าถุงให้เขาครับ ครับเพราะว่าเวลาไปทำบุญเงี้ย เสื้อผ้า
แบบไหน อยากให้ทุกคนมองโลกของผมกับยายเป็นสีชมพูเลยครับ โอ้โห
อะไรว่าเสื้อลูกไม้นี่ต้องสีชมพู ผ้าถุงสีชมพู ครับ
ถ้าเตอร์เขาได้ตามเป้าจริงแล้วเขาจะจัดชุดสีชมพูหนักหน่วงอย่าง
ให้คุณยายคุณยายจะไหวไหมคะ ไม่ไหว

เดี๋ยวจะเข้าสู่การแข่งขันเพลงที่สี่นี้แล้วนะคะคุณยายนะคะ
เพลงที่หกหมื่นนั่นก็หมายความว่าเพลงนี้จะทำให้หนูได้เล้าไก่อย่างที่หนูต้องการ แล้วก็
จะเหลือเงินอีกนิดหน่อย เอาไว้เป็นทุนการศึกษาถ้าหนูต้องการจะหยุด หรือว่า
จะไปต่อนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญเลยเพลงนี้แน่เลยเล้าไก่ได้แน่ตัวไก่ได้แน่อาชีพที่หนูต้องการให้มันมั่น
คงสำหรับหนูแล้วก็คุณยายเพื่อจะได้เข้าเรียนมหาลัยเพราะฉะนั้น
ฟังให้ดีขอให้เตอร์โชคดีกับเพลงโจทย์ค่ะ ครับถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ
เปิดอินโทรมานะคะ สองสาม
ห้องแรกเนี่ยโอ้โหหน้าบอกได้เลยว่ามีปัญหา

เพลงนี้เป็นอุปสรรคมากน้อยขนาดไหนในชีวิตของเตอร์
ในการที่จะคว้าเล้าไก่มาให้ได้
มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากครับเพราะว่าผมเคยร้องประกวดตอนเด็กๆเนี่ยครับแต่

ใช่ครับแต่ก็ไม่เคยจับอีกมานานเลย
ถ้าเตอร์รู้สึกว่าเตอร์ไม่ปลอดภัยตัวช่วยเรามีนะคะยังไม่ได้ใช้เลย ค่ะ ยังไม่ได้ใช้เลย

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเตอร์นะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
เอาละครับตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายจากอีซู
Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือเปล่า ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ เหมือน จะตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายว่าไม่ใช้ เอา ล่ะลังเล พอสมควร
ตอนนี้ความลังเลเตอร์ต้องสลัดทิ้งไปให้หมดแล้วค่ะ
ไม่ใช้ตัวช่วยต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียว
มาถึงเพลงที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
สู้ครับ
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมา ให้ยา ช่วยหน่อย
พบความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีลอย
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มา ย่าโม ร้องไห้โฮแม่สาวทักษิณทำพี่
รักหลานกรมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิ
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้า
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้านา
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาร์ม
จริงใจเพียงเจ้าเรือรากลมเพราะหนุ่มสวนยา
ลง รถทั่วเมืองรา มายาโม ร้องไห้โฮ
เววา ใจหายเมื่อกลายสว่าง
แววเสียงเพลงแคลนจากแดนอีสานเมื่อสา
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ
ช่วงเวลาที่เครียดทีเดียว
มีการย้อนมีการตะคุบมีหลายวิกฤตที่เกิดขึ้นในเพลงเพลงนี้
แม้กระทั่งตัวเตอร์เองก็ไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่ตระคุบ
ตะคุบได้ครบไหมในสิ่งที่ย้อนย้อนได้ถูกต้องไหม
ให้เดินไปกอดคุณยายทีนึงไปไปกอดก่อนเลยไปคุยกันก่อนเลย